ที่มาให้กำลังใจพวกเราอย่างล้นหลามเลย
คือยอมรับว่ารู้สึกช็อกก่อนดีใจค่ะ
มันเหมือนแบบภาพมันตัดไปเลย
จริงๆอะมันตัดตั้งแต่ตอนหนูแบบติดเซมแล้วค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้ด้วย

พอเราได้มาก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ
รู้สึกว่าการเป็น center เป็นอะไรที่ ค่อนค่อนข้างไกลจากที่หนูแบบคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าไม่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้เป็น center เร็วขนาดนี้
แล้วก็รู้สึกว่าถึงจะเป็นงาน junket
แต่เป็นโอกาสที่ดีที่หนูจะได้แบบโชว์อะไรศักยภาพต่างๆ
ที่หนูอยากจะทำให้แฟนคลับหนูได้เห็น
เพราะว่าตั้งแต่แรกหนูก็เป็นคนที่แบบไม่ได้แบบดังมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เพลงนี้จิโก้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคือเพลงอะไร
แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนร่วมลุ้นไปด้วยกัน
แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อีก สิบห้า คนด้วยนะคะ
แล้วก็ ฝากหนูที่เป็น center ครั้งแรกนะคะ
ก็จะพยายามแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุด

พวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ
ติดอัลบั้มเดียวกันอะไรอย่างนี้ค่ะก็
พวกเราก็ตื่นเต้นเนาะแบบ
ไม่คิดเลยว่าจะมาติดอัลบั้มนี้ด้วยค่ะ
พวกเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็รู้สึกแบบว่าดีใจเพราะว่ามันเป็นแบบว่า

ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ

ก็รู้สึกว่าต้องมากับดวงจริงๆนะคะงานนี้
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ

แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่แบบได้อยู่กับเพื่อนๆทุกคน
แล้วก็ เอ่อรู้สึกคุ้มที่ไปวัดมาหลาย ๆ ที่
ก็คุ้มนะคะที่ทำบุญมา
ใช่ก็ผ่านมาลึกขนาดนี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นการติดเซมครั้งที่สองนะคะ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ๆ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามอัลบั้มที่ สาม ของพวกเราทั้ง สิบหก คนด้วยนะคะ
ยังไงก็ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะทุกคนค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะคะ
และก็สื่อมวลชนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือ
แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างล้นหลามเลยค่ะ